ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
มีคนร้ายเนี่ยบุกไปยิงหนุ่มป่วยทางจิตนะฮะเขาเสียชีวิตคาบ้าน
ก็มีลูกชายที่อยู่ที่บ้านด้วยโชคดีที่หลบทันนะครับรอดตายมาอย่างปฏิหารนะครับ
ที่สพชะอวดนะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดนะครับ
เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับที่หน้าบ้านเนี่ยเจอศพของนายกระหนกอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเขามีบัตรประจำตัวผู้พิการประเภทสี่ก็คือป่วยทางจิตนะครับ
ที่หลังอีกหนึ่งนัดแล้วก็ที่อกซ้ายอีกหนึ่งนัดนะครับ
ไม่มีเรื่องของร่องรอยหลักฐานอย่างอื่นนะฮะ
นอกจากปลอกกระสุนขนาดเก้ามมที่ตกอยู่สองปลอกนะครับ
มีลูกชายของนายกระหนกวัยเก้าขวบนะครับ
บอกว่าพ่อเนี่ยเช่าบ้านอยู่กับปู่แล้วก็ย่า
ทำอาชีพปลูกผักขาย
ตอนเกิดเหตุปู่กับย่าไปขายผักที่ตลาด
ซึ่งตัวของน้องบอกจำหน้าคนร้ายได้แม่นนะครับ
เนื่องจากก่อนหน้านี้คนก่อเหตุที่ยิงพ่อ
เคยมานั่งพูดคุยกับพ่อที่บ้าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อหกโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตอนนั้นลูกชายวัยเก้าขวบของผู้ตาย
กำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่จะไปโรงเรียนนะครับ
โดยนายกระหนกนั่งอยู่หน้าบ้านกำลังมวลยาเส้นอยู่นะฮะอยู่
อยู่มีผู้ชายคนนึงซึ่งมีหนวดมีเครานะครับ
ขี่จักรยานยนต์สีแดงดำเข้ามาที่บ้าน
มาคุยกับนายกระหนกสักพักหนึ่ง

กระสุนก็เข้าแถวลำตัวแถวชายโครงนะฮะ
ตัวของนายกระหนกเองก็พยายามวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ถูกยิงซ้ำที่หลังอีกหนึ่งนัดนะครับ

ก่อนที่คนร้ายจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนลูกชายของนายกระหนกวัยเก้าขวบที่อาบน้ำแต่งตัวอยู่จะไปโรงเรียนเนี่ย
เด็กบอกตอนนั้นพอเห็นมีคนร้ายแล้วก็มายิงพ่อเนี่ย
ก็เลยไปหลบอยู่หลังเสานะครับ
ทำให้คนร้ายไม่เห็นว่ามีเด็กอยู่ในบ้าน
ถ้าเห็นก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน

ใกล้กับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้

แต่เวลาในกล้องเนี่ยมันจะเร็วกว่าเวลาจริงหนึ่งชั่วโมงนะฮะ

คนร้ายขี่รถผ่านไปได้สักแปดนาทีนะครับ

จะมีเสียงปืนนัดแรกดังขึ้น
ถ้าเป็นเวลาจริงก็คือหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วดังติดต่อกันอีกนะฮะ
นัดแรกแล้วก็มีอีกสี่นัดรวมเป็นห้านัดนะครับ

ขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาหลังจากนั้นอีกสองนาที
มีเพื่อนบ้านของผู้ตายนะครับบอกว่า
ตัวในกระหนกผู้ตายเขาเคยไปก่อเหตุ
ตบหน้าผู้ชายคนหนึ่งในงานกระถิ่น

ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้ายเขาหรอกนะแต่ว่าเขามีอาการทางจิตเวทอยู่
ตอนนั้นเหมือนกับจะเข้าไปวิ่งแย่งเงินอะไรพวกนี้นะฮะ
เกี่ยวกับเงินทำบงทำบุญอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ตรงกับที่แม่ของผู้ตายบอกนะครับ
แม่ของผู้ตายเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจสพชะอวดนะครับ
บอกว่าสงสัยอยู่คนนึงแต่

คือนายกระหนกผู้ตายเคยตบหน้าเขาทีนึง

คนก่อเหตุอาศัยจังหวะที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน

ค่ะบอกไม่ถูกค่ะ
เดี๋ยวบอกบอกว่าสงสัยคนนั้นคนนี้ตึงรู้

ตึงบอกความหน้าเอาตามเหลาอีกนัดหนึ่งเป็นหน้านัด
คือเขาตั้งใจให้ตายเลย
ล่าสุดตำรวจสพชะอวด ออกหมายจับ
ผู้ต้องหาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
นายประยุทธ์ ราชแป้น

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

นยุทธ์ เคยมีเรื่องทะเลาะกับผู้ตาย
เมื่อตุลาคมปีที่แล้วนะครับ

ทำให้นายุทธ์เนี่ยโกรธแค้นแทนหลานเขย

เอารถจักรยานยนต์ที่ขี่มาก่อเหตุ

ซึ่งไปจำนำเนี่ยสามพันบาท
ตำรวจยึดรถของกลางมาได้แล้ว

พอเอาจักรยานยนต์ให้เมียไปจำนำแล้วเนี่ย

โดยให้เมียคนที่สามไปส่งที่
แถวริมถนนสายเอเชีย
ตำรวจสพชะอวดก็ไปตรวจค้นนะฮะ
ไปบ้านเมียคนอื่นอีกนะครับ

ไปเจอซองปืนกับด้ามปืน